ค่ะข่าวนี้คุณผู้ชมคะมันกลายมาเป็นประเด็นสิ
คือร้านอาหารร้านนี้อร่อย
แต่คนที่เขาเคยไปกินเขาจะบอกว่าร้านนี้อร่อยจริง

โดนเจ้าของร้านไล่ออกมาจากร้านเลยค่ะเดี๋ยวดูคลิปค่ะ คือมากิน แต่ว่าแม่ไม่กินเห็ดใช่ไหม ไม่กินเห็ดก็เลยบอกเขาว่ามีส่วนผสมของ
หรือเปล่า อยู่ดีก็โวยวายไล่ออกจากร้านเฉย ดูนะคะ อยู่แถวราชภัฏเชียงรายนะ โวยวายลูกค้าแล้วก็ไล่ออกจากร้านเฉยเลย

อื้อหือเนี่ยทำแบบนี้กับลูกค้าคุณผู้ชมคะ
เหตุการณ์นี้อยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
ซึ่งเธอเนี่ยโพสต์คลิปนะบอกว่าครั้งสุดท้ายแล้วที่จะไปร้านนี้
เพราะว่าพาแม่ไปกินข้าวที่ร้านตั้งใจมากินเลยนะ
บ้านไม่ได้อยู่ใกล้ร้านนะคะบ้านอยู่ขนส่งใหม่
แต่ว่าขับรถมากินที่บ้านดูพอเข้าร้านเนี่ยยังบอกแม่อยู่เลย
แม่เจ้าของน่ะหน้าไม่รับแขกหน่อยนะแต่ อาหารเขาอร่อยครับ
ทีนี้ก็สั่งสเต็กหมูค่ะเจ้าของร้านบอกหมด

ก็เลยถามว่าเออโทษนะคะมีอะไรบ้าง
ได้รับคำตอบ ว่ามีอะไรไม่หมดบ้างคะ
ก็มีหมดล่ะค่ะแล้วจะสั่งอะไร
มีทุกอย่างนะแต่พอสั่งอะไรไปก็หมด
แล้วก็ดูเหมือนกับเอ๊ะเจ้าของร้านเขาไม่พอใจหรือเปล่า
ทีนี้คนโพสต์เขาก็เลยเดินไปถาม
เพราะว่าเขาจะสั่งสลัดใช่ไหม
เขาก็ถามว่าโทษนะคะน้ำสลัดมีส่วนผสมของเห็ดไหมคะ
คือคุณแม่แพ้เห็ดแล้วเจ้าของร้านก็บอกไม่มี
พอเดินกลับมาที่โต๊ะเนี่ยก็ได้ยินเสียงคนกรี๊ดจากหลังร้าน
แล้วเจ้าของร้านก็เอาถุงน้ำสลัดมาที่โต๊ะ
บอกให้แม่อ่านดูว่ามีเห็ดไหม

แม่ก็เลยบอกว่า ถ้าไม่มีส่วนผสมของเห็ดก็กินได้
แต่เจ้าของร้านก็อ่านสิอ่านให้อ่านอีก
หลังจากนั้นเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิป
เจ้าของร้านไล่เธอกับแม่ออกจากร้านแล้วก็บอกด้วยนะ
ไม่ขายให้แล้วแสดงอาการหงุดหงิด
หาว่าเธอเนี่ยเรื่องมากปิดประตูใส่หน้า
แล้วก็เมื่อกี้ที่บอกว่าถ่ายให้เห็นหน้าด้วยนะถ่ายให้เห็น
คือเหมือนกับเจ้าของร้านก็ไม่ได้กลัว
แล้วก็ท้าให้ลูกค้าถ่ายให้เห็นหน้าด้วย
โมโหอะไรหรือเปล่านิสัยแบบนี้จะขายของได้ไงนะ
ก็นั่นน่ะสิแล้วผู้โพสต์เขาบอกด้วยว่า
พอไปกินข้าวที่ร้านไหนจะถามตลอดแหละแบบนี้

แล้วทำไมเจ้าของร้านถึงต้องอารมณ์รุนแรงแบบนี้

ทางร้านเนี่ยโพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊กนะ

เขายอมรับผิดทุกประเด็นไม่มีข้อแก้ตัวอะไร
ขออภัยที่ทำให้เสียความรู้สึกและสำนึกผิด
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เขาจะเอาไปปรับปรุงไม่ให้เกิดแบบนี้ขึ้นอีก
ถ้าอาหารอร่อยก็เป็นเรื่องขึ้นชื่อที่ดี
แต่ว่าถ้าเจ้าของร้านเป็นแบบนี้มันก็กลายเป็นเรื่องขึ้นชื่อเหมือนกันนะ
ว่าไปแล้วกลัวจะเจอเจ้าของแบบนี้นะนะครับ